อ๋อไม่ได้ท้องค่ะ

คือมันว่าเราไปงานแต่งงานพี่อะไรนะ

คือหอมเวลาไปงานใครหอมก็จะจะถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่แล้ว

แหละ แต่ว่าชุดมันอำนวยได้ไหมให้คนเข้าใจอย่างนั้น

บายๆอะ อืม อืมค่ะสรุปก็คือไม่ได้ท้องไม่ได้แบบแอบปิดข่าวไม่ได้อะไรเลย ไม่ไม่

สบายดีค่ะ คุณซันก็มีถ่ายละคร
ค่ะ เรามาถามเรื่องเอ่อถ้ำหลวงดีกว่า ติดตามข่าวแล้วเป็นไงบ้างคะ?

เครียดเป็นห่วงอยากคือตอนนี้เป็นห่วงคือ น้องเขาหิวอะเรา
เรารู้สึกว่าบางทีเราอดข้าวอยู่วันหนึ่งเรายังรู้สึกหิวเลย
ก็เป็นห่วงน้องในถ้ำแล้วก็ห่วงพี่อาสาสมัครเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยคือ
รู้ว่าทุกคนอยากจะช่วยแต่ก็อยากให้แบบเหมือนระมัดระวัง
แล้วก็ดูแลตัวเองกับทุกฝ่ายค่ะอยากให้ทุกคนกลับมาแบบปลอดภัย
ใน part ของครอบครัว ถ้าสมมติเป็นเราต้องรอคอยใครสักคนคนในครอบครัวอย่างเงี้ย
หอมเข้าใจหัวอกพ่อแม่เลยอะว่าแบบจะใจสลายขนาดไหน
เพราะว่าเรารอโดยที่ไม่มีคำตอบ แต่หอมก็ขออวยพรให้ให้เจอ แล้วก็ให้ทุกคนปลอดภัย
ค่ะเราก็อยากให้มันผ่านพ้นไปเนอะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้คนไทยก็เหมือนแบบเราทุกคนเครียดอะเพราะว่าเป็นห่วงน้องจริงๆ

เคยค่ะมีไปทำรายการมีไปกับลูกค้าเขาจะพาไปเที่ยวถ้ำซึ่งตอนที่เราไปอะ
ถ้ำที่เราไปอะใหญ่เจ็ดไร่ เรายังเดินได้นิดเดียวเลยพอเข้าไปแล้วมันโอดโหงมาก
ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งแต่อย่างถ้ำหลวงอะเท่าที่เราดูในทีวีอะ
มันคดเคี้ยวมากเลยนะ แล้วก็มีซอกเล็กซอกน้อยการเดินทางลำบากมาก อันเนี้ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง ต้องระวัง
เพราะว่าบางที่ก็ไม่เหมาะที่จะเที่ยว หรือว่าอะไรที่เขาเปิดเป็นธรรมชาติสวยงามมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดี
ศึกษาข้อมูลต้องระวังด้วย ใช่ค่ะ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ เธอ ค่ะ เอาไปค่ะคนมีประเด็นก็เปิดเลยค่ะ เปิด ได้ยินค่ะว่าคุณต้นหอมเคยขายตัวใช่ไหมคะ อ่า ใส่เนื้อสดดีกว่าเนื้อสดดีกว่า
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติขนาดนั้น ดิฉันไม่เคยได้เงินค่ะ
ไม่ชอบตรงนี้
หอมก็เพิ่งได้ยินแหละประเด็นเนี้ยแต่ก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเห็นหน้าตาสวยๆแล้วต้องขายทุกคนนะคะ
บางทีดิฉันก็เป็นฝ่ายให้บ้าง ชอบตรงนี้แหละ ดิฉันเป็นเออเป็นคนที่มีอุดมการณ์ชัดเจน ไม่ต้องมาให้เพราะฉันมีเยอะมาก
แต่ว่าเราไม่ซีเรียสหรอกเพราะมันเป็นเรื่องราวเนี่ยที่แบบคนขุดมาเยอะมากมาพูดถึง เออ
คนหอมเดาว่ามาจากคอมเมนต์ถูกไหม
คือคอมเมนต์น่ะเป็นใครก็ไม่รู้ ถ้าวันนี้เกลียดหอมหรือเป็นโรคจิต เป็นคนไม่ปกติก็สามารถพิมพ์อะไรลงมาก็ได้
แต่หอมว่าคนที่รับสื่อเราต้องถึงเวลาที่ใช้วิจารณญาณในการรับสื่อได้แล้ว
เพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่มาเม้นก็เป็นเฟซอวตารที่แบบเป็นอะไรที่ไม่ได้แสดงตัวตนอะ
คือวันนี้เราจะไม่ให้ค่ากับคนที่เขียนอะไรลงไปก็ได้
มันเหมือนแบบลิ้นไม่มีกระดูกใครอยากพูดอะไรก็ได้
วันนี้ถ้าเธอคิดว่าฉันขายอะเธอก็เอาหลักฐานมาสิ
บอกมาสิว่าเธอเคยนอนกับฉันแล้วได้จ่ายตังค์ฉันเท่าไหร่
ฉันเคยโดนตอนเป็นนักเรียนโอ๊ย
แล้วก็ในยุคของฉันเนี่ยเด็กที่ทำงานเขาจะเรียนพาณิชย์กัน
คือเหมือนกับมันทำงานไปด้วยได้ แล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยได้เพราะไม่ต้องตื่นเช้า
ฉะนั้นบางทีเนี่ยในในยุคที่เราเรียนอะผู้หญิงคนไหนใส่ทองอะคือทำอาชีพ มีอาชีพ อ๋อ
แล้วหอมว่าเป็นเด็กที่เคยใส่ทองเหมือนกัน แต่เราอะเป็นเด็กที่เราเก็บตังค์ซื้อเองเพราะเราทำงานแต่เด็ก อ่า
แล้วทีเนี้ยก็เลยมีการมาทาบทาม
ทาบยังไงทาบยังไง เออไม่ได้วิธีการ ทาบก็โอ้โหหลายหลายอย่างตั้งแต่แบบว่าโทรมา เนี่ยพี่เขาแอบมองเธอตั้งแต่หน้าโรงเรียนแล้วว่า เธอขาวนะได้ราคาดีนะ

ถ้าเกิดหอมคิดจะรวยทางลัดหอมไม่ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟหรอก
วัยเด็กหอมเป็นเด็กเสิร์ฟได้เงินเดือน สามพัน เอง
หอมก็ยังทำงานเลยถ้าเกิดว่าเราเราอยากเรารักสบายอะ
เราก็ไม่ไปทำงานลำบากหรอกต้องมานั่งยกแก้วยกอะไรอย่างเงี้ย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

กลัวว่าคำตอบที่มันตลกคนอื่นอาจจะไม่ตลกแล้วอาจจะมีผลกระทบกับเรา
เหมือนตอนที่มันลงคลิปเรา คลิปซันง้อเราอะไรอย่างเงี้ยงง
งุ้งงิ้งอะแล้วกลายเป็นว่าคนมองคนมาด่าเรา
อย่างเงี้ยมันก็จะกลัวว่าเออเดี๋ยวมันเล่นอะไรอีก
แล้วคนจะมาด่าเราก็จะจะกังวล
แต่หอมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือจะเก็บมาเป็นประเด็น
เพราะว่าใครอยากเม้นอะไรก็ได้
ถ้าเกิดเราให้ความสำคัญกับเขาเขาก็จะเม้นอีก
ต่อไปฉันอาจจะทำงานอย่างอื่น
ฉันอาจจะทำแท้งรีดลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีมาเรื่อยเพราะว่าเอ้ยพอเราพอเราเออ

ภาพใจว่าคนของเราบ้านเราขายตัวมาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่ง อืม ทุกวันนี้หอมต้องวางตัวยังไงบ้างว่าเราเป็นผู้บริหารด้วยเราต้องลดความตลกลงลดความที่แบบว่า ก็
คำพูดหยาบคายลง เหลือแค่กูมึง อันนี้ช่วย
แล้วก็ดีออกอะไรก็ยังยังมีก็แบบเป็น
ก็เป็นผู้ดีก็มีก็เลยต้องลดลงนิดนึงแต่ว่า แฟนคลับใต้ดินของเราก็มีเราก็ต้องรักษาไว้เหมือนกัน

มันสนุกมากเลยนะ เวลาอยู่กับเพื่อนอะ
จริง เออเออ ต้องกับกลุ่มเพื่อน

อนอ่า confirm หน่อยว่าไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้เนาะ